ไปดูต่อกันที่คนไทยในต่างแดนกันหน่อยค่ะ
สถานการณ์แบบนี้ประเทศเราดูแลกันดีอยู่แล้ว
แต่ว่าต่างประเทศเองเนี่ยคนไทยที่ติดอยู่ที่นั่นก็มีอีกเยอะเหมือนกัน
รวมไปถึงคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นด้วยนะคะ
อย่างครูเงาะรสสุคนเองนะคะก็มีความเป็นห่วงเป็นใย
เพราะว่าเพื่อนพี่น้องก็หลายคนที่ยังใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศ
แล้วก่อนหน้านี้ค่ะก็มีการโพสต์ไว้อาลัยพี่ชายคนสนิทนะคะชื่อว่าคุณจี๊ดค่ะ
เสียชีวิตที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
เป็นคนไทยที่เสียชีวิตที่นั่นด้วยโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
ล่าสุดนะคะนักร้องชื่อดังพี่เจเจตรินเอง
ก็มีการโพสต์ไว้อาลัยคุณหมวยด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
เป็นคนไทยเป็นคนสนิทที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกา

เจเขียนบอกว่าใครก็รักหมวย
หมวยคือคนที่มีแต่พลังบวกให้คนรอบตัว
วยได้พักแล้วหลับให้สบายนะคะ
ซึ่งพี่เจเองก็ได้เขียนด้วยว่าคุณหมวยเนี่ยคือหนึ่งในทีม
จัดงานคอนเสิร์ตใหญ่ในไมอามี่ประเทศสหรัฐอเมริกา
และทุกครั้งที่จัดงานนั้นก็ประสบความสำเร็จทุกครั้งค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ถ้าใครยังจำกันได้นะครับเขาเป็นเจ้าของเพลงฮิต
ชื่อเพลงว่าเหนื่อยใจค่ะที่ล่าสุดเนี่ย
แล้วก่อนหน้านี้ค่ะคุณปุ๊กเองก็ไปทำงานอยู่ที่บาเรนนะคะ
แล้วก็ติดค้างอยู่นานนับเดือนเลยทีเดียว
เนื่องจากว่าเที่ยวบินกลับไทยมันถูกยกเลิกแล้วก็ถูกเลื่อนมาตลอด
ล่าสุดเห็นบอกว่าได้รับการติดต่อกลับจากนักร้องหนุ่มมาแล้วนะคะ
ว่าเจ้าตัวเนี่ยสามารถกลับเข้าเมืองไทยได้แล้ว
แล้วตอนนี้ก็ถูกให้กักตัวอยู่ในสถานที่ที่ทางหน่วยงาน
ราชการดูแลเอาไว้นั่นเองนะคะ
ใครที่มีพี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างประเทศได้รับความเดือดร้อนเดือดร้อนส่งข้อมูลมาบอกมาแจ้งกับเราได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกภาคส่วนและทุกคนนะคะ